ไปถามนางเพราะว่าล่าสุดละครที่เล่น

อาจจะรู้สึกยังไง เขาก็คล้ายกันอยู่นะ
ถูกต้องแล้วจะยกยอดนะคะน้องแต้วเนี่ย
เป็นไอดอลขนาดไหนรวมไปถึงผลงานล่าสุดที่พลิกบทบาทเนี่ย
ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะน้องนิชาจัดไปค่ะ
พอมันเป็นแบบที่เราอยากให้มันเป็น
คนดูแล้วอินแล้วมีความสุข
เราก็เลยรู้สึกแบบมันหายเหนื่อยแล้วค่ะ

เรารู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงอะค่ะ
สำหรับตัวเราเองเรารับได้ทุกบทบาทอยู่แล้ว
อะไรที่มันท้าทายแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้และโตขึ้นไป

ทุกคนเขาก็เฝ้ารอดูพัฒนาการของเราแหละ
หนูว่าก็เราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด

ก็มีพี่แต้วค่ะที่หลักเลยที่ชอบมากค่ะ
เรามีเขาเป็นแบบอย่างในการที่มีวินัยในการทำงาน น้องนิชาบอกเลยว่าแต้วเล่นได้หลากหลายบทบาท พูดถึงนิชาก็